หมอคะอาการมันเป็นยังไงมากไหมคะเนี่ยมันคือแม่พันธุ์ตัวเดียวที่ดิฉันมีเลยนะคะคุณหมอ
ยังไงฝากด้วยนะคะ อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวมาแล้วนะคะ
กำลังปรึกษาคุณหมอเกี่ยวกับโรคปากและเท้าเปื่อยในวัวค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าช่วงอากาศหนาวแบบนี้นะคะก็ทำให้สัตว์ประเภทเท้ากีบเนี่ยมีโอกาสป่วยได้ง่ายไม่ใช่แค่คนเท่านั้นนะคะ
เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรช่วงนี้ต้องเฝ้าระวังเพราะบางพื้นที่เนี่ยมีการสั่งให้เป็นพื้นที่ควบคุมโรคนี้ไปแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นตรวจสอบสภาพอากาศกันเลยค่ะวันนี้นะคะเรื่องของอากาศเนี่ยยังคงแบ่งพื้นที่ออกเป็นสองส่วนด้วยกันก็คือตอนบนเนี่ยจะมีอากาศเย็นตอนล่างภาคใต้ก็จะมีโอกาสเกิดฝนนะคะ
ก็จะเคลื่อนเข้าสู่ประเทศเวียดนามช่วงประมาณวันที่ สิบ สิบเอ็ด พฤศจิกายน
ก็จะส่งผลกระทบในระยะถัดไป
แต่ว่าฝนเนี่ยนะคะยังคงเกิดขึ้นได้ช่วงประมาณสักสี่โมงเย็น
ก็คือภาคใต้ทั้งฝั่งอันดามันแล้วก็ฝั่งอ่าวไทยเลยนะคะ
โอกาสเกิดฝนประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่
ขณะเดียวกันแม้ว่าตอนบนของประเทศอย่างภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออก
อากาศเย็นขึ้นอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสก็ตาม
แต่ว่าสังเกตว่าบางพื้นที่ก็มีฝนตกประปรายด้วยเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเตรียมรับมือกับทั้งฝนที่จะตกลงมา
พื้นที่หนักบางพื้นที่ก็ตกกระจายนะคะ
แต่ว่าโดยรวมแล้วอุณหภูมิจะเย็นค่ะ
เพราะฉะนั้นเฝ้าระวังเรื่องของสุขภาพกันด้วย
ภาพรวมแล้วนะคะภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็น
ฝนฟ้าขนองเล็กน้อยแล้วก็มีโอกาสเกิดฝนประมาณร้อยละสิบของพื้นที่
ยอดภูกับยอดดอยเนี่ยอากาศหนาวนะคะประมาณสิบเอ็ดองศาเซลเซียส
ภาคกลางรวมถึงภาคตะวันออกก็มีโอกาสเกิดฝนเบาประมาณร้อยละสิบของพื้นที่
อากาศเย็นตอนเช้ามีหมอกบางจางบางพื้นที่เช่นกัน
แต่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันจะมีฝนประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะ
คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงประมาณสองเมตร
กรุงเทพมหานครวันนี้โอกาสเกิดฝนประมาณร้อยละสิบของพื้นที่เท่านั้นนะคะ
แต่ว่าอากาศเย็นยังคงสัมผัสได้
เพื่อเป็นการดูแลตัวเองเอาไว้ด้วยนะคะ
ส่วนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเฝ้าดูสัตว์ของท่าน
นอกจากสัตว์ที่มีเท้ามีกีบแล้วเนี่ยสัตว์อื่นสัตว์เล็กก็อาจจะเกิดอหิวาตกโรคได้นะคะ
ดิฉันขอตัวไปดูเจ้าจูดี้แม่วัวพันดีของดิฉันก่อนแล้วกันนะคะ
กลัวมันจะเป็นอะไรไปลากันไปก่อนแล้วกันสวัสดีค่ะ